เลขาธิการมีรองเลขาธิการตามกฎหมายเป็นผู้ช่วย
แต่ในทางปฏิบัติรองเลขาธิการเนี่ยถูกเลือกโดยกรรมการแต่ละด้าน

เวลามีงานอะไรต่างๆเนี่ยสั่งการกลับมาที่เลขาธิการ

ผมบอกว่าเลขาธิการแม้แต่จะย้ายใครสักคน ไม่ได้ครับ
มีท่านคณะอนุกรรมการที่มาจากที่ปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญเป็นคนกำกับอยู่
เลขาธิการไม่สามารถย้ายใครได้เลย

ผมถึงบอกว่าณวันนี้เนี่ย
การล้ำเส้นของคณะกรรมการการเลือกตั้งกับสำนักงานเนี่ย

ถ้ามีศัพท์คำว่ามากกว่าล้วงลูก
นั่นคือสิ่งที่กกตปัจจุบันทำ

บรรจุแต่งตั้งโยกย้ายสองขั้น

แม้จะเป็นอำนาจหน้าที่ของเลขาธิการ
ท่านลงมาโดยใช้ Proxy War คือตัวแทน

ดับสูงกับระดับกลาง องค์ประกอบมา

ในกกตเนี่ยรู้แต่คนกกตพูดไม่ได้
องค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดการกับใครก็ได้

ผมยืนยันครับ ที่กล่าวหาว่า

สิ่งที่ล่าช้าคืออะไรครับ ครั้งแรกท่านกรรมการ
สุภาพบุรุษท่านหนึ่งของกรรมการบอกว่า
เลขาไปทำเก้าอย่างที่มันมี
เช่นสอบบรรจุอะไรต่างๆเนี่ย

เราทำครบทุกอย่าง หนึ่งหรือสองในเก้าที่ทำไม่ได้เพราะอะไร

กลางปีเมื่อหกเดือนที่แล้วเนี่ยมีความประสงค์จะจัดการเลขาแล้ว
เสนอท่านกรรมการโดยอนุเลยว่าให้มีการประเมินสองครั้ง
ผมก็บอกว่าในสัญญาที่จ้างเนี่ยมันไม่มี

ถ้าหากท่านจะแก้สัญญาท่านในสัญญาบอกว่าต้องตกลงกับเลขาธิการก่อน

ทำ สิ่งที่ให้กกตให้ให้เลขาทำอีกสิบห้าโครงการ
ถามว่าโครงการทุกโครงการเลขาทำไหม

แต่คนทำก็คือรองเลขาด้าน
แล้วที่สำคัญคือท่านกรรมการเนี่ยตั้งโครงการเอง
ไม่ว่าจะเป็นแอปร้อยแปดต่างๆ
โครงการต่างๆโครงการต่างๆทำหมดเลย
แล้วอยากจะเปลี่ยนโครงการเมื่อไหร่ก็บอกเลยค่ะ
รองเลขาบอกว่าเนี่ย ท่านมีดำริ

นะครับเลขาธิการเหมือนอะไรครับ
เหมือนเจวิตที่ศาลพระภูมิ
เป็นรูปปั้นที่เหมือนกับมีจะมีอำนาจ
แต่ไม่มีอะไรเลยที่จะช่วยเหลือใครได้

งบประมาณของกกตเนี่ยร่อยหรอแล้วครับ
ตั้งแต่ที่ท่านมาเนี่ยต่อวันนี้ครบสองปีครับ
ปี วันที่เก้าธันวาจำได้ไหมครับ
เราเริ่มมีสถานการณ์
ในวันที่ สิบสาม เราจัดรับพระบรมราชโองการที่นี่

วันนี้ครบสองปีของท่าน

แต่ผมขอเรียกร้องคณะกรรมการ

ท่านขอให้ดูอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ

ผมเป็นตัวอย่างที่ถูกเชือด

อยู่ตั้งแต่กกตเป็นบ้านมุงแฝก

ปลดเลขา เพราะว่าไง

แต่เราก็ต้องต่อสู้ในเรื่องของ

มันเยอะมากที่ที่ผมอยากจะพูดแต่มันมาก
หลักการใหญ่ๆคือเรียกร้องท่านอาจารย์มีชัยรุชิพันธ์

อย่าให้เจ้าที่ของกกตตกเป็นเครื่องมือของใคร
และผมฝากทีมหน้าห้องนะครับ
ผมพูดเลยครับทีมหน้าห้องของที่นี่
ไปดูเลยครับหน้าห้องทุกคนมีความเจริญก้าวหน้าทุกคน

เป็นบางคนนะครับคนดีๆก็มี

เช่นท่านสราวุธเบญจกุลในคนดี
แต่นอกจากนั้นนี้ใส่หัวครับ
ความรู้ก็เอาความรู้เดิม
เราก็ไม่ว่า ขอให้ทำงานร่วมกันได้
แต่การจะทำอะไรสักอย่างต้องผ่านอนุหมด อนุเห็นชอบแล้ว ถึงจะขึ้นเป็นกรรมการได้
ท่านดูสิครับเลขาธิการเป็นอะไรครับเป็นเจเวตครับเจเวตศาลพระภูมิ
ที่ดูเหมือนจะมีอำนาจให้ใครก็ได้แต่ไม่มีอำนาจเลยเลยผมไม่ต้องการอำนาจครับ
ไปถามเด็กๆเจ้าที่ของกกตได้เลยครับว่าในจำนวนที่ผมทำงานมาทั้งหมดสิบแปดปีเนี่ย
ผมเคยไปรังแกใครไหมผมเคยทำอะไรไหมกับผู้บังคับบัญชา ท่านถามแล้วกันฮะประเด็นถามแล้วกันครับ
คือ ช่วงแรกเป็นช่วงที่ผ่านวิกฤตการณ์นะครับช่วงที่สองเนี่ย เป็นช่วงที่มีการปรับปรุง
ผมเห็นด้วยที่จะมีการปฏิรูปสำนักงาน จัดตั้งสำนักงานให้ดี อันไหนไม่ดี อันไหนที่ยังไม่เคยทำ
จะทำปีไหนได้ยังไงครับมีการเลือกตั้งมีอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ท่านกรรมการเองบอกว่าสิ่งที่อาจารย์มีชัยให้คำแนะนำเนี่ยท่านอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน
เพราะเราทำงานรูปคณะกรรมการอยู่แล้ว ผมขออนุญาตเรียนว่า คณะกรรมการการเลือกตั้ง
กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ เรามีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่า
ด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ฉบับแรกปี สี่สิบเอ็ด ฉบับสุดท้ายในปี ห้าสิบ
แบ่งแยกอำนาจหน้าที่ครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
จะกำกับดูแลโดยที่ตัวท่านประธานเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด
แล้วในกฎหมายเขียนให้เลขาธิการเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชารองลงมา
แต่คณะกรรมการทั้งชุด จะดูแลกำกับสำนักงานโดยใช้
กฎหมายใช้ระเบียบใช้มติ เขาไม่มีการสั่งบอกว่าให้คุณไปตั้งเป็นด้าน
ที่ท่านอาจารย์มีชัยพูดเนี่ยขอให้มีการสลายทำในรูปของคณะกรรมการ
ไม่ใช่ว่าแต่ละด้านซึ่งข้อเท็จจริงยังไงครับ
เลขาธิการมีรองเลขาธิการตามกฎหมายเป็นผู้ช่วย
แต่ในทางปฏิบัติรองเลขาธิการเนี่ยถูกเลือกโดยกรรมการแต่ละด้าน
ขึ้นไปเป็นรองเลขาธิการ เวลามีงานอะไรต่างๆเนี่ย
สั่งการกลับมาที่เลขาธิการ
เลขาธิการคืออะไรครับผมบอกว่าเลขาธิการแม้แต่จะย้ายใครสักคน ไม่ได้ครับ
มีท่านคณะอนุกรรมการที่มาจากที่ปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญเป็นคนกำกับอยู่
เลขาธิการไม่สามารถย้ายใครได้เลย ถ้าเขาไม่เห็นชอบด้วย
ผมถึงบอกว่าณวันนี้เนี่ย การล้ำเส้นของคณะกรรมการการเลือกตั้งกับสำนักงานเนี่ย
เจ้าที่ทุกคนรู้หมด แต่ทุกคนไม่พูด เรื่องล้วงลูก
ถ้ามีศัพท์คำว่ามากกว่าล้วงลูกนั่นคือสิ่งที่กกต.ปัจจุบันทำ
ท่านใช้มติทุกเรื่อง ไม่ว่าจะแก้อะไรต่างๆบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายสองขั้น
ทุกอย่าง แม้จะเป็นอำนาจหน้าที่ของเลขาธิการ
คุณอยากไปอยู่ที่ไหนบอกผมนะผมจัดการให้คุณจะไปอยู่ตรงนี้ไหม
คุณอยากขึ้นตัวนี้ไหมแม้แต่การสอบคัดเลือก
เลขาธิการนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาฝ่ายประจำ
เลขาธิการแทนจะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ
เลขาธิการเป็นอะไรครับเป็นเลขานุการที่คอยจัดน้ำจัดข้าว
ทั้งการคัดเลือกระดับสูงกับระดับกลาง
องค์ประกอบมาจากใครครับมาจากที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของท่านทั้งหมด
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ คนในกกตเนี่ยรู้แต่คนกกตพูด
ไม่ได้ องค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดการกับใครก็ได้คือ

ที่กล่าวหาว่าเลขาธิการเนี่ยทำงานล่าช้า

สุภาพบุรุษท่านหนึ่งของกรรมการบอกว่า

มีความประสงค์จะจัดการเลขาแล้ว

แก้ไขทำได้ทุกอย่างโดยใช้มติ

ช่วงเวลา ห้าเจ็ดถึงห้าแปด นี้นะครับ
ไปต่างประเทศไม่ต่ำกว่าสิบห้าครั้ง

ท่านไปดูครับว่าเลขาธิการไปกี่ครั้ง

บางครั้งห้าคนบางครั้งสิบคน

คนสองคนอะเราเอาเงินเติมให้ไป

หรือเจ้าที่ไปด้วยไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ คน

ลดน้อยมากแล้วครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ

ประมาณนี้แล้วผู้เชี่ยวชาญมีประมาณ สามหมื่น

สั่งการให้เป็นทางสำนักงานโดยเลขาธิการเนี่ย
ไปเอาระเบียบของสภาของอะไรต่างๆมา

ยกเลิกระเบียบเดิมตั้งใหม่ครับหนึ่ง
แต่ละท่านห้าคนเนี่ยจะมีที่ปรึกษาหนึ่ง

มีเลขานุการประจำอีกหนึ่ง

ตัวที่ปรึกษาจากเงินเดือน สามหมื่น กว่าเป็น สี่หมื่นห้าพัน ครับ

แล้วผู้เชี่ยวชาญ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน
แล้วมีตำแหน่ง เลขานุการประจำกับผู้ช่วยเลขานุการประจำเงินเดือนอีก สี่หมื่น กว่า

เรามีการจัดโครงสร้างของเราว่าเรามีผู้ในการฝ่ายประจำที่ช่วยท่านอยู่แล้ว

คราวนี้สตาฟของที่ท่านเอามาก็นั่งซ้อนกันอยู่

แต่ละท่านเนี่ยมีคนอยู่ในมือเนี่ยช่วยเหลือดูแลทั้งคนขับรถทั้งรปภเนี่ยประมาณเกือบยี่สิบคน

ในแต่ละเดือนเนี่ยกกตต้องให้เป็นค่าอัตราเงินเดือนท่านเหล่านี้เดือนละสองล้านเศษ ปีละยี่สิบสี่ล้านใช่หรือเปล่าครับ
เสร็จแล้วก็ใช้วิธีเก้าอี้ดนตรีเวียนกันไปคนนู้นคนนี้
ผมถึงบอกว่าวันนี้ไม่เรียกร้องอะไรครับเรียกร้องคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญท่านช่วยเขียนกฎหมายนะครับ
ถ้าอยากให้มีสำนักงานกกตทำงานได้ขออย่าให้ถูกขอให้มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนไม่ใช่ว่ากฎหมายเขียนดีแล้วแล้วถึงเวลาทางปฏิบัติเนี่ย
ตัวคณะกรรมการเองไม่ใช่ผู้กำกับลงมาปฏิบัติเองทำเองทุกอย่าง แต่งตั้งโยกย้ายเลื่อนขั้นให้ตำแหน่งท่านทำเองหมดครับ
ถ้าท่านบอกไม่ใช่หรอกเลขาเสือมาเอามาพูดกันเลยครับ
ผมพร้อมที่จะโต้วาทีกับท่านทั้งห้าท่านที่ไหนก็ได้
มาโต้กันเลยครับเอาความจริงมาพูดกัน
แต่ผมจะพึ่งศาลครับพึ่งศาล
ผมไม่กลัวหรอกครับเครือข่ายท่านจะเป็นยังไง
แต่ผมยืนยันว่าความยุติธรรมที่ศาลมีนะครับ